ที่เราได้ประกาศเป็น

ในพรรคฝ่ายประชาธิปไตย

สืบทอดอำนาจของคอสช.
และเราก็ยืนอยู่ในจุดนี้

รณรงค์เลือกตั้งจนถึงปัจจุบัน
วันนี้เราก็ได้มีการพูดคุยกัน แล้วก็ยืนยันนะคะ ว่าเราจะ ร่วมกันทำตาม สัญญาประชาคม
และร่วมกัน ทำตามเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนนะคะที่ได้เลือกพวกเรามา
ในวันนี้ถือว่าพรรคในฝั่งประชาธิปไตยได้รับความไว้วางใจ
ได้รับฉันธานุมัติมากที่สุดนะคะ
ขณะนี้ แม้ตัวเลขจะยังไม่นิ่ง แต่ก็ไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบห้า เฉพาะ
ผู้ที่ได้ประกาศตัวชัดเจนนะคะ
เรายังมีแนวร่วมที่ต้องพูดคุยกันอีก
ดังนั้นในวันนี้เนี่ยเราก็ถือว่า

ที่ เป็นประชาธิปไตย
และไม่สืบทอดไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจของคอสช.
เนี่ย เราได้เสียงข้างมาก
ได้ฉันทานุมัติจากพี่น้องประชาชนแล้วนะคะ แล้วก็ พอกันทั้งคู่
แน่นอนว่าความคาดหวังของพี่น้องประชาชน
ก็อยากที่จะให้เราได้ทำตาม
สิ่งที่เป็นสัญญาประชาคมก็คือ
หยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคอสช.
และ ให้เราสามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้
แน่นอนว่าเราก็จะพยายาม ทำความคาดหวัง
ความมุ่งหวังของประชาชนให้ได้เต็มที่มากที่สุดนะคะ
และเราจะเดินตามทุกอย่างตามกติกา

และก็จะส่งเสริมให้เกิด วัฒนธรรมการเมืองที่สร้างสรรค์ นะคะ

เราได้พูดคุยกัน
ถึงแม้ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย
มันจะเป็นการเลือกตั้งครั้งที่ ยากตั้งแต่ก่อนลงสมัคร
เพราะว่า มีการเขียนกติกา นะคะ
ที่มุ่งเน้นที่จะ สืบทอดอำนาจ ของคอสชไว้
ไม่ว่าจะเป็นการนับคะแนนคนแพ้
ไม่ว่าจะการมีสวสองร้อยห้าสิบคนและอีกมากมายนะคะ

ขณะการเลือกตั้งนี้ก็มีการใช้อำนาจรัฐกดดันนะคะ

การซื้อเสียงมีมากมาย
จนถึงวันนับคะแนน
เราคงจะได้เห็นความผิดปกติของการนับคะแนน

ว่ามีข้อเป็นการเลือกตั้งที่มีข้อกังขามากที่สุด
นะครับ ต่อไปเรา
กับสิ่งที่เรียกว่า

ทอนคะแนนของฝั่งนี้

ปฏิบัติการที่จะแจกใบเหลือง

เพราะว่ามีเวลาอีกเกือบสองเดือนนะคะ

ซึ่งวันนี้เนี่ยพวกเราทุกพรรค
เนี่ยเราได้เก็บคะแนนดิบของพวกเราไว้แล้ว
เพื่อป้องกันการที่จะ
ถูก บิดเบือน

การโกงคะแนนนะครับ ดังนั้นปฏิบัติการที่จะลดทอนกำลังของฝั่งนี้
ไม่ว่าจะใบเหลืองใบแดง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปฏิบัติการย้ายค่ายเบอร์เดิม
นะคะ ย้ายค่ายเบอร์เดิม ขณะนี้กำลังพยายามทำกันอย่างมากที่สุดโดยใช้ผลประโยชน์
เป็นตัวเงินเป็นตัวตำแหน่งล่อกันอยู่ แต่ทั้งหลายทั้งปวงเราก็มั่นใจค่ะว่าถ้าผู้ที่มีอุดมการณ์แล้ว
เห็นกับประชาชนว่า บ้านเมือง
ต้องกลับคืนสู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
เห็นกับพี่น้องประชาชนว่าเจตนารมณ์ประชาชนนั้นต้องการอย่างไร
แล้วหันหน้าเข้ามาร่วมมือกันมากกว่านี้อีกนะคะ
วันนี้เป็นพักที่ได้ประกาศก่อนการเลือกตั้ง
ก่อนการเลือกตั้งว่าจะอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย
แต่ยังมีอีกหลายพักที่ประกาศใกล้เคียงกัน
ซึ่งจากวันนี้เราก็จะเริ่มพูดคุยกันกับพรรคอื่นด้วย
ดิฉันขอเกริ่นนำเพียงเท่านี้นะคะ